แม่นึกว่าจอมปลวกที่ไหนได้

คุณคนไปซื้อที่นะคุณ

ก็เลยมาเดินสำรวจที่ดินของตนเอง

นึกว่าจอมปลวกอยู่ตรงนั้นดำเห็นไหมฮะ

แล้วคือพื้นที่ตรงนี้ที่เขาจะมาซื้อมันเป็นห้องแถว
คุณคิดดิคุยตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว

ใช่ฮะก็เลยขอมาดูที่อีกสักนิดนึงแหม

มองไกลนึกว่าจอมปลวกดูใกล้ไม่ใช่

แล้วเดินเข้าไปอีกห้องนึงโอ้โหเจอทั้งร่างเลย

เขาจะตัดสินใจซื้อไหมห้องแถวตรงนี้ นะฮะนี่ฮะ
จุดเกิดเหตุนะฮะอยู่ที่หมู่ห้าตะบนทุ่งควายกิน

เจ้าหน้าที่ตำรวจสพแกลงได้รับแจ้งเหตุว่า
พบชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ที่นี่

บ้านสร้างเป็นห้องแถวติดกันเก้าห้อง
สภาพถูกปิดร้างไม่มีผู้เช่าแล้วนะฮะ
แล้วก็ภายในอย่างที่บอกไป
กระโหลกมนุษย์อยู่กลางห้องเลย
และยังไปพบโครงกระดูกมนุษย์ในห้องน้ำ

แต่ว่าถูกแยกชิ้นส่วนมาแบบนี้เพราะอะไร

ส่วนผู้ที่พบโครงกระดูกแหมพี่คนนี้คุณ
พี่ชาลีไพโรธสรกิจใจตุ้มต่อม
บอกว่าโอ้โหผมเตรียมจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วล่ะ

ผมเดินทางมาสำรวจทรัพย์สินทั้งหมดก่อน

ก่อนจะตกลงซื้อทำการโอนกรรมสิทธิ์คุณ
แล้วก็จะจ่ายเงินตามราคาที่ตกลงกันไว้แล้วนะ

เจอทั้งศพเจอทั้งหัวกระโหลกแบบนี้
ผมตกใจมากตอนแรกนึกว่าจอมปลวก
อย่างที่บอกเดินเข้าไปเอาหัวกระโหลกนี่นะ
ก็เลยตั้งสติรีบโทรแจ้งตำรวจแล้วก็แจ้งเจ้าของที่เดิม
ให้มาร่วมตรวจสอบแล้วก็ตัดสินใจว่า
ซื้อหรือไม่ซื้อคุณเดาเอาฟังเสียง

ซื้อไม่ซื้อฟังพี่เขาแล้วกันนะฮะ
มาเดินสำรวจดูว่าเฮ้ยมันมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เดินสำรวจมาทีละห้องละห้อง
มาเจอไอ้ห้องนี้พอดี

เบื้องต้นที่ที่จะมานี่คือว่าจะมาซื้อทีด้วยหรือไง
คือจะมาซื้อที่ดินแปลงนี้นัดโอนกันวันที่ สิบห้า
แต่คราวนี้มาตรวจทรัพย์ก่อนว่ามันมีอะไรเสียหายมาก

ก็คงจะต้องยกเลิกการซื้อไปเลยแหละ
โอ้โหก็ยกเลิกการซื้อสิไม่งั้นอยู่แล้วหลอนคุณ
คืออีก สองสาม วันจะซื้อกันแล้ว

ทีนี้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด

เลยคาดว่าศพผู้เสียชีวิตเขามาผูกคอตายอยู่ตรงนี้
และแน่นอนเมื่อศพเน่า
ทั้งร่างทั้งศีรษะหลุดออกจากเชือก
พอหลุดออกจากเชือกแล้วมันก็มีสัตว์ที่แบบว่าแทะเนื้อ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรจะเป็นสุนัขหรือว่าจะเป็นตัวเงินตัวทองอะไรก็ตามเนี่ย
มันมาแทะแล้วมันลากศีรษะมาตรงกลางห้อง

ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตำรวจต้องชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครกันแน่
พี่ที่จะมาซื้อเนี่ยพี่ชาลีบอกหลอนจริงนะฮะ
ถ้าผมซื้อไปแล้วจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยมาเจอศพละคุณทำไง

ทีนี้เจ้าของที่ก็บอกว่าซวยเหมือนกัน